ติดตามเรื่องของผลงานนักกีฬาไทยนะครับ

น้องบาสกับปปแบตมินตัน
คู่ผสมก็มีโอกาสจะลุ้นนะครับ
เป็นแชมป์สามรายการติดต่อกันในประเทศไทย

ญี่ปุ่นก็คือสุภวุฒเถื่อนกลางครับ
ซึ่งชิงเงินรางวัลรวมแล้วเนี่ยสี่สิบห้าล้านบาท
นี่เป็นรายการที่สามในรอบเดือนนี้แล้วนะครับ

น้องบาสเดชาพลภัวรานุเคราะห์
กับซับซีรีแต้รัตนาชัยนะครับ
มือสามของโลกใช้เวลาสี่สิบสี่นาที

ก็บทเอาชนะทางทอมกีเซลแล้วก็เดลฟินเดรู
คู่มือสิบห้าของโลกจากฝรั่งเศสไปได้
เกมรวดครับ ยี่สิบเอ็ด สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบ
เข้ารอบชิงไปพบกับทางโซซึงแจ
แล้วก็แชร์ยูจุงคู่มือหกของโลกจากเกาหลีใต้

ซึ่งบาสแล้วก็ปปเพิ่งชนะมาในรอบชิง

คว้าแชมป์สัปดาห์ที่สามติดต่อกันได้ครับ

ทางเขาไม่ให้เขาวางหน้าได้
เพื่อให้เราได้ทำแต้มบุกทำเกมบุกอะค่ะ

พรปวีช่อชูวงมือสิบสามของโลก

ที่เคยชนะครั้งเดียวจากการพบกันเจ็ดครั้ง

รวด ยี่สิบเอ็ด สิบสาม ทั้งสองเกม

เป็นเงินไทยเนี่ยก็ เก้าแสน บาทครับ แต่ละคนของที่เข้ามาเนี่ยมันเหมือนคนละสไตล์คนละประเภทอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบก็ต้อง สอนกลับไปทำการบ้านว่า